ไม่รู้ฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปเป็นสะใภ้นายก
เฮ้ยหลีร้องเพลงเฉยเฉยแต่เพลงวันนี้บอกเลยว่าเกี่ยวกับประเด็นที่หลีขอมานำเนอ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีฟันพารวย โชคช่วยหนุนนำ
เดือนกุมภาพันธ์ รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีธนู นอนนอนอยู่ตื่นมารู้ตัวอีกทีก็ต้องบินไปต่างประเทศเฉย
การเดินทางไกลไปคราวนี้มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าคว้าโชคใหญ่กลับมา
โชคที่ว่าไม่ได้หยุดแค่ทรัพย์สินแต่จะได้เจอคนดีๆเซฮัลโหล อาริกาโต ซารังเฮโยด้วยนะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีมีนใครฝันว่าจะเป็นใหญ่เป็นโตในเดือนนี้ได้เป็นแน่
เพราะน้ำหนักขึ้นเฮ้ยเพราะความขยันที่สะสมมาแต่นานนมของชาวมีน
จากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ได้ก้าวหน้า เลื่อนขั้นแบบติดลิฟต์ติดจรวดรวบรวบเลยทีเดียว
อันดับสามราศีกุมก่อนนอนต่อจากนี้ให้สวดคาถาเจริญโภคทรัพย์คาถาเรียกเงินคาถาค้าขายดีคาถาเก้าสิบเก้าสาธุ
ตื่นมามีโชคมีลาภมีส้มตำมีข้าวเหนียวไก่ย่างหน้าปากซอย พอ สรุปง่ายง่าย
ใครทำงานด้านค้าขายช่วงนี้เฮงสุดเตรียมจุดพลุฉลองเฮอีเยอีเย
อันดับสองราศีเมทุนใครที่เคยซื้อลอตเตอรี่ทุกเลขยกเว้นเลขที่ออก
คราวนี้ฝันดีๆจะพาชาวเมถุนให้ได้สมใจเพราะมีเกณฑ์ถูกรางวัลเสี่ยงโชคได้โชคลาภตกปลาได้ปลาทองสอยดาวได้ดาวอังคารนั่นก็เวอร์เกินไป
เอาเป็นว่าเดือนนี้เสียงอะไรก็มีแต่ได้กับได้นะ หลี่พูดเลย
อันดับหนึ่งราศีเมษถ้าช่วงนี้ฝันว่ามีอะไรหนักๆมาทับก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะจะมีโชคใหญ่ล้นทับดังตึงทั้งเงินทองชื่อเสียงทวีคูณมาทับกันให้หนักแบบเต็มใจทีเดียว
เคล็ดลับเก็บโชคเก็บทรัพย์ได้ดีต้องมีกระเป๋าที่หน้าทองสีขาวโธ่นั่นโดราเอมอนเล่นเองงงเอง
ดูกันอีกทีกับห้าราศีฟันพารวยโชคช่วยหนุนนำเดือนกุมภาพันธ์
มีคนเคยกล่าวไว้ฝันกลางวันคือเพอเจอร์แต่ถ้าฝันถึงเธอคือฝันดี
วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.